ส่วนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ที่อู่ซ่อมรถค่ะครับ
ลักษณะอู่เนี่ยคือมันเป็นเพลิงธรรมดาเลยคุณ
และหน้าอู่ก็มีรถตู้เก่าๆจอดอยู่

ปรากฏว่าไฟเนี่ยมันลุกจากรถตู้นะ ครับ
ลามมาติดอู่แล้วมันจะลามไปที่บ้านคนไหมอะ
คุณผู้ชมเห็นรถตู้คันนั้นใช่ไหม
นั่นแหละคือต้นเพลิงคุณผู้ชม
เนี่ยเหตุการณ์นี้เจ้าหน้าที่ต้องรีบไปดับไฟนะคะ

ซึ่งไฟมันเกิดจากรถตู้เก่าจอดอยู่หน้าอู่
แล้วลามไงลามไปในอู่ซ่อมรถ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เวลาในการฉีดน้ำดับไฟอยู่สักสิบห้านาทีได้ค่ะ
แล้วปรากฏว่าไฟมันไม่ลามไปบ้านข้าง
นี่ถือว่าโชคดีมากเลยนะเพราะว่าบ้านข้างมีเด็กอยู่ด้วยค่ะ

ปรากฏว่าที่นี่เป็นอู่ซ่อมรถลักษณะแบบเป็นเพลิง
สร้างขึ้นมาแบบนี้อยู่ห่างจากบ้านของนางสาวบุญช่วย
เลิกสถิตสักประมาณห้าสิบเมตรได้
และตอนนั้นน่ะที่ไฟไหม้
ตัวนางสาวบุญช่วยเจ้าของบ้านที่อยู่ใกล้กับอู่ซ่อมรถนะนะ

แต่ในบ้านเนี่ยมีเด็กอยู่มีผู้ใหญ่อยู่อยู่กันสามคน

เห็นว่าไฟไหม้ก่อนช่วยกันเอาน้ำค่ะ

ทีนี้พอทุกคนรู้แล้วแหละว่าไฟมันไหม้อู่ใช่ไหม
แล้วเสียงระเบิดมันก็ดังปะทุอยู่หลายรอบเลย

รีบตามคนมาช่วยกันดับไฟค่ะ

คนที่เห็นเหตุการณ์หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างตอนนั้น
นะคะ ผมก็เห็นไฟมันลุกขึ้นมา

แล้วผมก็เลยลงมาเรียกพี่แล้วก็ให้พี่ไปเรียกป้าครับ
แล้วผมก็ไปดึงสายน้ำมาฉีดครับ

อ๋อ พอสักพักพอมันลามมาถึงตรงนี้แล้วมันก็เริ่มระเบิดเลยครับ ครับผม อ๋อ

คือคือตอนแรกไฟมันลุกรถตู้ก่อนใช่ไหมคะ

แล้วก็พอรถตุ๊กก็ได้ยินเสียงระเบิดขึ้นมา

พอมันลามมาถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ

จำไม่ได้น่าจะสองหรือสามครั้ง

โอ้ยมาจากรถตู้เก่าคันนี้

แล้วไอ้นั่นถังแก๊สถังเกิร์สใช่ไหมคุณ

นี่คือรถตู้เก่าที่ติดแก๊สค่ะ

พอไฟมันลามมาถึงรถตู้แล้วมันก็บึ้ม

ในร้านเนี่ยโอ้มีรถมอเตอร์ไซค์เก่าก็โดนไฟไหม้นะ

อู่ไม่ได้มีรถของลูกค้าที่จอดทิ้งไว้

แต่ทีนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบนะว่า

จู่รถตู้เก่าคันนี้มันถึงติดไฟ
มันเกิดระบบอะไรที่มันแบบขัดข้องหรือเปล่า